สวัสดีครับ ถึงเวลาของจับตาเตือนภัยกับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์นะครับ
คุณผู้ชมครับนี่คือภาพหมอกยามเช้านะครับ
ที่หลายคนต่างมุ่งหน้าไปชมความสวยงามกันบริเวณทางตอนบนของประเทศไทยนะครับ
ถึงแม้ว่าจะมีภาพความสวยงามแบบนี้
แต่ว่าเรื่องของการเพิ่มความระมัดระวังในการใช้รถใช้ถนน
โดยเฉพาะขึ้นไปตามยอดดอยยอดภูต่างเพื่อไปชมความสวยงามแบบนี้
คงต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษในระยะนี้นะครับ
เพราะว่าตอนนี้เองปัจจัยสำคัญหลักที่มีผลต่อเมืองในของเรา

ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความชื้นที่ตอนนี้เข้ามาเพิ่มมากขึ้นนะครับ
แน่นอนทำให้เกิดฝนในบริเวณพื้นที่ภาคใต้
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ฝั่งอ่าวไทยนะครับ
อกจากนี้เองครับลมหนาวครับที่ถูกหอบมาพร้อมกับพายุลูกใหม่นะครับ

แม้ว่าพายุลูกนี้จะไม่ได้ส่งผลต่อเมืองไทยของเราโดยตรง
แต่ก็จะดึงเอาลมหนาวเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเรานะครับ
อากาศเย็นแบบนี้มาเจอกับความชื้น

การมองเห็นนั้นก็จะน้อยลงนะครับ
วันนี้มีข้อคิดข้อที่สามารถที่จะนำเอาไปใช้ในการปฏิบัติ

ในการใช้รถท่ามกลางสภาวะอากาศ
ที่ส่งผลต่อทัศนวิสัยในการมองเห็นนะครับ
อย่างแรกเลยนะครับการใช้สายตาเนี่ยนะครับต้องใช้สายตาอย่างถูกวิธีนะครับ
ไปรอบด้านนะครับทั้งมองด้านหน้ากระจกหลังกระจกมองข้าง
ลับกันเป็นระยะเพื่อที่จะประเมินเส้นทางนะครับ
เส้นทางในทุกระยะเริ่มต้นจากจุดไกลสุดนะครับ
จากนั้นก็ลดลงมานะครับเป็นระยะกลางระยะใกล้ตามลำดับนะครับ
เพราะว่าถ้าหากเกิดเหตุฉุกเฉินเนี่ยนะครับจะสามารถที่จะแก้ไขสถานการณ์ได้ทันท่วงทีนะครับ
ไม่มองเส้นทางเฉพาะระยะใกล้ตลอดเวลานะครับ
นี่เป็นปัญหาสำคัญเลยทีเดียวนะครับสำหรับนักขับมือใหม่นะครับ
มักจะเพ่งสายตาไปที่ถนนและแบ่งช่องทางจราจร
ดังนั้นเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินจึงไม่สามารถที่จะหยุดรถได้ทันครับ
เพ่งมองไปที่จุดใดจุดหนึ่งเป็นระยะเวลานานนะครับ
เพราะว่าทำให้สายตานั้นอ่อนล้าพร่ามัวและมองเห็นเส้นทางไม่ชัดนะครับ
อย่างสุดท้ายนะครับกะระยะสายตาทางลึกให้ชัดเจนนะครับ
จะช่วยให้การขับแซงเปลี่ยนช่องทางและถอยหลังเป็นไปด้วยความปลอดภัยนะครับ
นี่คือหลักนะครับในการใช้สายตาในการมองเส้นทาง
การเดินรถตามจุดต่างที่มักจะเกิดอันตรายเกิดขึ้นนะครับ
ยังไงช่วงนี้นอกจากการใช้ชีวิตแล้วสุขภาพถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเลยทีเดียวนะครับ
ที่ต้องดูแลรักษาเป็นพิเศษผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ